สวัสดีครับ สวัสดีครับ

และขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ

ที่เราจะตามหาหนุ่มโสด

ในรูปแบบที่เรียกได้ว่ารายการอื่นไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ
เพราะว่ารายการหาคู่ของเราเป็นรายการแรกนะครับ

เป็นตัวกำหนดนั่นเอง
ถ้าคุณจะเลือกใครสักคนนะครับ

ชะตาฟ้าลิขิต นอกจากเรื่องของความรักนะ
ครับเรายังจะดูดวงเรื่องอื่นๆด้วยอยากจะ

ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีคนตกงานเยอะ ทำไม
นะฮะอะเพราะว่าช่วงโควิดแล้ว
ก็มีการชะลอของทุกอย่างเลยนะครับ บาง คนก็ อ๋อ
โดนลดเงินเดือนไป พอเดือนเมษาเนี่ยมัน
มีอะไรดีๆจะเปลี่ยนแปลงบ้าง ตอนนี้เดือน
เมษาคนเกิดวันอาทิตย์กับวันพฤหัสนี่ดีมาก
ดีมาก หลังจากวันที่ สิบหก เมษายนไป ครับ
วันจันทร์กับวันอาทิตย์ดีมาก วันจันทร์กับ
วันอาทิตย์ดีมากนั่นหมายความว่าคนที่เกิดวันจันทร์

โชคมีงานเพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
อาจจะตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย ลงทุน
ได้เลยโดยเฉพาะคนเกิดวันจันทร์
วันอาทิตย์นี้ลงทุนได้เลย เพราะเป็นโชคของเขาแล้วถึง
เวลาแล้วที่ ท่านจะต้องเดินทางไปตาม อ่า

ความสนุกสนานของเรากัน ดีกว่าเริ่มกันเลยดี
ว่า นะฮะสาวโสดของเรานั้นนะครับ
จะต้องมีเพื่อนๆที่มาคอยให้คำแนะนำ
และวันนี้คัดมาแบบประสบการณ์ล้วนๆเลย

ประกันได้ว่าร้อนแรงอย่างแน่นอน

ต้อนรับนะครับคุณแอร์พันธิลาและคุณบุ๊
โกะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณต้องมาช่วยเพื่อนนะ
สิคะ สาวโสดของเราในวันนี้
ลังตามหาผู้ชายโสด ผมคัดมาแบบ top
Top สี่ คน อ่า พี่พูดจริงพูด เล่นเนี่ย

ผู้ชมครับ เรามาพบกับสาวโสดในวันนี้กันได้
เลยเชิญ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อหลุด เป็นส
ตาย เสื้อเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ นะ

ชื่ออะไรครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ อัดพิ
ชยาพันช่อทองค่ะ อายุ ยี่สิบสอง

อิสระค่ะ ว้าวนางแบบ อิสระ เหมาะ มาก
เหมาะมากเพราะว่าตัวสูงไงคุณดูดิ
ผม ร้อยแปดสิบเจ็ด อะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว อันนี้บาร์ลูกกอกก่อนเนี่ย มีแอ
ร์ใส่รองเท้าส้นสูงแล้วนะ ถ้าแอร์ถอดก็คือ
เป็นหลานเขาเลยนะคะหนู ได้ส่วนสูงเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
หกค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สมแล้วล่ะที่
เรามาช่วยหาคู่ให้เขาเพราะเราไม่น่าจะมี

งี้ต้องถามก่อนเลยว่าคุณโสดได้ยังไง
หน้าตาคุณขนาดนี้รูป ร่างขนาดนี้ ใช่

ที่เหลือไม่เหลืออะไรแล้ว คุณโสดมา
นานแค่ไหนละอาร์ส โสดมาสามปีแล้วค่ะ

สิบเก้า อ๋อ
คนที่เข้ามาจีบเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็เหมือนเขาเข้ามาแล้วก็เข้ามาตอนเล่นๆบ้าง
หรือว่าบางคนก็เข้ามาในเรื่องแบบอย่างว่าบ้างอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเฟดตัวออกเลย อ๋อ
มาแบบว่าดูดูถึงความไม่จริงใจอย่างนี้เหรอ?

เราดูออกเลยว่าไม่ได้จริงใจเนี่ย
ไอ้คำเบิกเลิกคำแรกที่คุยกับคุณเนี่ย

ทักมาว่าแบบชอบชวนไปดูที่ห้องอะไรแบบ

หนูได้เจอหนังสงครามเลยล่ะค่ะ พี่พูดเลย
หนูไปเจอแต่หนังสงครามแน่ค่ะพี่พูดเลยค่ะ

หนูชอบคนสูงกว่าค่ะ
อย่างที่บอกนะครับอาร์สครับว่าวันนี้ผมเตรียม
หนุ่มโสดมาให้เราถึง สี่ คนด้วยกัน
แต่คุณเลือกได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผม
เพราะฉะนั้นเชิญเลยครับเข้าประจำที่ตรงนู้นได้เลยคุณนัสครับ

ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด
โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก
มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน

ผมมั่นใจนะพวกคุณเคยเห็นผลงานทางธุรกิจของพวกเขาอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าคุณมองไปในเมืองมหานครของเรา
ใน มือ แล้วมันมีแสงสะท้อนอะไรที่มาจากแดดเนี่ย
กระจกทั้งหลายเนี่ยเป็นส่วนประกอบของตึกใหญ่
ซึ่งมาจากโรงงานของเขา

เชิญพบกับหนุ่มโสดคนแรกนะครับคุณไอซ์ครับ
เชิญ
ไอซ์ครับ ตอนนี้ช่วยที่บ้านทำธุรกิจกระจกไทยอาซาฮีครับผม
ปกติก็เป็นคนชิลๆครับ

ดนตรีก็มีเปียโนกับกีตาร์ครับ

หรือว่าไม่มีอะไรทำก็จะหยิบกีตาร์ขึ้นมาดีดเล่นครับ
คุณมีอะไรจะพูดกับอัสครับ

ก็อยากให้เล่นให้อัดฟังคนแรก

คนนี้คือผู้ที่ปิดทองหลังพระ เฮ้ย มากทายกเหรอ ไม่ใช่ครับผมเขาทำงาน
เราไปพบกับนุ่มโสดของเราคนที่สอง

เชิญ
ชื่ออ่องครับผม ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์ครับ
ผมเป็นคนชอบอัปเดตเทรนด์แบบใหม่ๆครับผม
ก็ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือเพลงหรือกีฬาหรือแฟชั่นเงี้ย
อะไรที่เป็นแบบใหม่ๆ ตอนนี้ผมไม่เคยพลาดเลยครับ
แต่ที่ผมสนใจที่สุดเนี่ยฮะก็เป็นกล้องฟิล์มเลยฮะ

เพราะว่าแบบผมใช้เงินแบบตัวเองซื้อแบบน้ำพักน้ำแรงตัวเองซื้อ

แล้วก็อยากแต่งเพลงรักให้ใครสักคนบ้างนะครับ
เป็นคนที่ชอบลองทำอะไรใหม่ๆไหมครับ

ผมก็ลองแต่งเพลงด้วยครับอะไรอย่าง นี้ใช่ เฮ้ยอุ้ย

สมมติว่า คุณอาร์ตเขาเลือกคุณ คุณจะแต่งเพลงชื่ออะไรให้เขาครับผม

แม่จ้องเขม็งเลย

เพื่อนฉันเหรอใจเย็นๆนะเธอยังมีอีกสองคนเออ

สิ่งที่น่า จดจำ ที่น่า
อ่า ใจเย็นๆเขาเพิ่งออกกันสองคนเธอ
พวกคุณเห็นแล้วมีอะไรอยากจะคุยกับเขาบ้างไหม
คือสำหรับบุโกะมองว่าคุณอ๋องก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มีลูกเล่นแพรวมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการแพรวๆแบบนี้
เนี่ยเราก็อยากจะบอกเพื่อนสาวของเราก่อนว่าใจะ เย็นๆนะเธอ ว่า
เวทีแหละเราเห็นแล้วเราจะแบบว่าคือตกหลุมรักเลยมันไม่ได้นะเธอนะ

เราเคยผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วแก๊งเราสามคนน่ะ
เธอดูแอร์สิตกหลุมรักใครง่ายเป็นงานสุดท้าย

แม่บุโกะนี่ใช้ได้เลยทีเดียว
หนุ่มโสดคนที่สามของเราเนี่ยนะครับ
คนนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่า
อยู่ในวงการที่เรียกว่า

อ้าวขับเคลื่อนเลย ของประเทศ ของประเทศเลย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณเจฟได้เลย

เพื่อนถ่ายเพื่อนถ่ายตัวเองถ่ายวิวอะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นคนนิ่งๆครับผม

ถ้าชอบแล้วผมจีบก่อนตลอดครับ

โอ้โห โอ้โห

แต่รักจริงผมแต่งงานนะครับต้องขอบอก
ขอโทษนะคะ คุณเจฟเนี่ยไม่ใช่แค่สเปคเพื่อนเราของคนเราคนเดียว

เพราะว่าเป็นสไตล์พี่หมีหมี
น่าจะมีซิกแพคมีกล้ามอยู่ในข้างในเสื้อผ้า
มีแน่นอนเพราะว่าตอนที่คุยกันเบื้องหลัง

ผมนึกว่าขายซาลาเปาเป็นก้อนๆ ข้างในเป็นก้อนๆ

หรือเปล่า อันนี้มันเป็นเรื่องงานนะคะพี่ เชิญครับ
เป็นเรื่อง งาน ต้องขอ อนุญาตนะคะคุณเจ
ฟเชิญเลยครับผม โอ้โหตายละ
ขอโทษนะคะ
ดิฉันขอกลับไปนั่งที่ได้ไหมคะ

พวกเราต้องเห็นด้วย ป่ะอ่า อ่า อ่าอ่าเพื่องานละกันเออ
คุณเจฟขออนุญาตนะคะทำแทนเพื่อนนะคะ

เอา เพื่อน มาขำ แอบ มาแอบมาเดินมาไม่ได้

นี่รีบลุกเลยนะ

ขึ้นมาอยู่คนละข้าง แกลองดู จะดีเหรอ

ดีเหรอ อะมีมีกฎอะไรไหมคะคุณเจฟ

ว้าย ขอโทษ นะคะ ขอโทษนะเราเล่น ให้ ยอมให้ยอมรอเล่น

เราต้องกลับมาที่เราก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา กลับที่
เจฟดีจังเลยค่ะ แยก
หัวกูนั่งสตูนั่งตรงนี้ อะ

สองครับผม สอง ปี สอง ปี

คุณมีอะไรอยากจะบอกกับคุณอาร์สบ้างครับ

นะครับนี่คือหนุ่มโสดของเราคนที่สามครับ

คารมเนี่ยสุด ๆ เลย

กลาง

ดี เจ แอปพลิเคชันไลฟ์สดครับ

เป็นประกันชีวิตให้กับตัวเองด้วยนะครับ
งานอดิเรกของผมก็คือการเล่นเกมเลยครับ
เล่นจนแบบไปทำทีมแข่งขัน
แต่ก็ยังไม่เคยชนะจนได้แชมป์นะครับ

ว้าววีเจออนไลน์
คือ วี เจ ออนไลน์เนี่ยหมายความว่าเราสามารถฟังคุณ
แล้วก็เพลงที่คุณเปิดตลอด เวลาเลย ใช่ครับ อ่าใช

ตอนนี้เป็นเวลาของอาจารย์ติ๊กแล้ว
ที่จะเช็คดวงผู้ชายทั้งสี่คน

รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการเช็คดวงชะตาของหนุ่มโสดทั้ง สี่ คน

และตัดหนุ่มโสดหนึ่งคนให้อกหักกลับบ้านไปก่อน
คุณอยากจะเช็คดวงจากคนไหนก่อน
บุโกะอะ จริงๆแล้วมองทั้งสี่คนเนี่ยบุโกะ
คือตอนนี้เนี่ยมีคะแนนเท่ากันหมด
แต่ว่าสายตาของผู้ชายสองคนที่เรารู้สึกว่าแบบ

เนี่ย เราต้องมีการพึ่งเรื่องดวงเรื่องไสยศาสตร์นิดนึง ครับ
คนแรกบุโกะขอตรวจดูกับเจฟหน่อย
เจฟ เพราะเขาดูเล่นหูเล่นตาดูแบบ
ดูแบบคือสู้มืออะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย

บุกโกะพูดอะไรผู้ชายอย่างเงี้ยเขาไม่กลัวอะไรง่ายๆหรอกค่ะ
มาแล้วครับอาจารย์ติ๊กครับ request ของเพื่อนๆ
ขอเช็คคุณเจฟก่อนเลยคนแรก
คุณเจฟครับคุณเจฟเกิดวันอะไรครับ

อันนี้มันสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ที่ดูรายการของเราอยู่เนี่ย
เอาเอาเรื่องนี้ไป ไปจำได้เลย วันอาทิตย์ถ้าเกิดเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ ไป ได้เลย
จะ จะมีสัญญาณนั้นอยู่ จะมีสัญญาณนั้นอยู่
คนคนนี้เป็นคนฉลาดและเป็นคนที่มองการไกล
ถ้าอยู่กับเขาแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวจนเลย
เป็นคนที่มีเหตุและผลในการทำงาน
แต่ความใจร้อนจะทำให้เกิดเหตุกับเขา

เขาเป็นนักต่อต้านเขาไม่เชื่อหรอก
เขาเนี่ยเวลาของขึ้นเขาเป็นนักขัดแย้งทันทีเลย

ขนาดเขาฟังนี่เขาก็แบบว่าเขาไม่เชื่อ

ดูจากไหนไหมดูจากหูเขาก็ได้
ถ้าหูเขาแนบชิดมาอย่างนี้เป็นคนดื้อเงียบ

เขาเหมาะกับคนที่เกิดวันพระรหัส

ดูมือซ้ายเนี่ย เห็นตำแหน่งนิ้วแล้วคนนี้มีวาสนา
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือในมือเขาเนี่ยมีเส้นวาสนาอยู่เนินจันทร์
ตัวเจ้าทานอารมณ์เป็นตัวนำวงสุขตัวนี้
และเส้นวาสนาตัวนี้ ขึ้นมาชิดเส้นใจ
ตัวเจ้าชาเป็นคนมีอารมณ์ทางเพศรุนแรง เฮ้ย
ชอบ อันเนี้ยดีเลย หมายความ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยไม่ คุณไม่ อำนะ อ่าโอเคโอเค เรื่องจริง เรื่องจริง
องดูมือขวา มือซ้าย ทำไมมือซ้ายกับขวานี่ต่างกันยังไง
บอกว่ากับน้องอัดนะลูกคนแรกผู้ชาย อยากได้ลูกแฝด อยากได้ลูกแฝด อะไรนะ ลูกสองคนทีเดียว ลูกสองคนทีเดียว
จะไปอยู่ที่ คนคนนี้ผมบอกว่าอยู่กับเขาเนี่ยอบอุ่นและเขาเป็นคนเป็นภาวะผู้นำ โอเคเอาเจ๊ไปแล้ว
เลือกคนต่อไป อะหนูอยากดูใครเพื่อนฉัน เป็นอ๋องแล้วกันค่ะ คุณอ๋องครับ เกิดวันอะไร วันจันทร์เป็นคนอ่อนหวานอ่อนไหวเซนซิทีฟจินตนาการใช้ความรู้สึกเป็นตัวทดสอบ เขาเป็นคนมี วันจันทร์ครับ อืม
เสน่ห์จันทร์คู่มิตรกับพุธคนเกิดวันพุธคู่มิตรกับเขาศัตรูคือวันพฤหัสวันที่เท่าไหร่ สิบหกเขาเป็นคนที่ปรับสภาพได้แต่เขาเสียหายเรื่องความรักเขาตรอมตมเรื่องความรัก สิบหกครับ เฮ้ย เศร้าจังเลย เนาะ เกิดมา เศร้า อะอันนี้จำได้ นะจำจำไปใช้ จำ ได้ไหม

วันจันทร์เนี่ยมีเสน่ห์เลยล่ะ อันนี้เขาเกิดวันที่ สิบหก คนต่อไปใครครับ เกิดวันที่ สิบหก ไอค่ะ ไอ ไอเกิดวันอะไรครับ วันศุกร์ วันศุกร์ครับ
วันที่เท่าไหร่ เขาบริ สิบครับ
การรับใช้ดูแล take care นี่สุดติ่งกระดิ่งแมว โอเค สุดติ่งเลยนะ สิบกำลังดาวเสาร์ เจ้าชะตาเป็นคนมี sense เจ้าชะตาเสียหายเลยเรื่องความรัก อย่าเอาความรักเป็นตัวตั้ง ใช้ความเป็นเพื่อน จะอยู่กันได้นานเขาเกิดวันที่สิบวันศุกร์ความหมายของมันคือตัวเจ้าชะตาก็ผิด
หวังเรื่องความรักไม่สมหวัง มือซ้าย ใช้อารมณ์นำมากกว่าใช้จริตของตัวเองใช้สติ แต่ว่าเส้นเสาของเขาเนี่ยบอกถึงว่ามือซ้ายครับ อ่า
คนที่เป็นแม่เป็นเมียเป็นยายเป็นย่าเป็นอะไร
ที่เป็นเพศหญิงเนี่ยช่วยเหลือเขา คุณสุดท้าย คุณปอ วันเดือนปี เกิดวันอะไร อังคารครับ
อังคารตัวเขาเป็นนักรบนักเลงทหารตำรวจมาเฟีย
เขาเป็นภาวะผู้นำเขาเป็นคนไม่ยอมคน

ชอบคุยตลกเฮฮาสนุกสนาน
วันอังคารอันนี้จำไปใช้ได้เลยนะคนเกิดวันอังคารจะบุคลิกแบบนี้ วันอังคาร

เขาชอบกับคนที่เกิดวันที่เจ็ดวันที่สิบหกวันที่ยี่สิบห้า
เกิดวันที่แปดวันที่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบหก
และคู่เขาต้องเป็น วันศุกร์เขามีสัญญาณแตกหัก

อยู่คู่เจ็ดจะเรียกว่าคู่แตกหัก

เขาไม่มีเอ้ยใจเย็นใจเย็นเขาแตกหักเลย
เวลาของขึ้นในใจคิดไงจะมีเรื่องอะไรเนี่ยเขาไปเลย

วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดวันอังคาร

ประมาณนี้ถ้าเกิดวันที่หกวันอังคารอีกสัญญาณหนึ่ง

ไอ้นี่ก็อารมณ์แบบ ร่ำรวย

ดูจากนิ้ว ถ้านิ้วตำแหน่งนี้ถ้าชิดคู่กันเนี่ยนะ
ถ้านิ้วนิ้วนิ้วนางเลยตำแหน่งนิ้วนิ้วชี้ไปมีวาสนา
แต่ถ้านิ้วนางต่ำกว่านิ้วชี้ ลำบาก
มาดูมือขวาในมือทั้งหมดเห็นไฟดำอยู่ตำแหน่งนี้

ตำแหน่งไฟดำนี้อยู่ตำแหน่งปลายเส้นสมอง
ให้ระวังเรื่องความคิดความอ่าน

เพราะว่าเส้นที่ขาดตำแหน่งเนี่ย
มันบอกสัญญาณว่าอาจจะเกิดไปลบทิ้งได้

หนึ่งคนจะต้องอกหักไปก่อนเลยคุณอาสครับเห็นดอกกุหลาบ
ที่หนุ่มโสดเขาถือที่เตรียมมาให้คุณ หน้าที่ของคุณคือบทบาทของนาง

คุณจะต้องตัดดอกกุหลาบนั้นให้ขาด

เดินไปปุ๊บคนไหนไม่ใช่ให้อกหักนั้น

เฮ้ย
โอ้โห

โห

เพราะว่าเมื่อกี้ที่พี่ติ๊กดูดวงใช่ไหมคะ
แล้วบอกว่าเขาจะได้ดีเออมีแฟนที่ดีตอนสี่สิบ

มีการถอนหายใจกันเยอะมากสำหรับหนุ่มโสดทั้งสามคน
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมามีอีก

เดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้ากับดวงสมพงษ์สักครู่เดียว
ตอนนี้หนุ่มโสดนะครับที่ผ่านเข้ารอบมาของเราเนี่ยนะครับ

รอบที่แล้วเนี่ยนะครับเราตัดไปหนึ่งคน

เหลือ สาม คนนี้ที่ยังอยู่และมันอยู่ในใจของสาวโสดของเราคุณอัสนะฮะ
คราวนี้เราจะเปิดโอกาสให้ทางเพื่อนๆและคุณอาร์สเนี่ยนะครับ
ได้ยิงคำถาม คนละสองคำถามกับหนุ่มโสดทั้งสามคนครับ

รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดาราช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้ง สาม คน
โดยสาวโสดและเพื่อนซี้ดารา มีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด
และเมื่อจบรอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน
พวกคุณเลือกจะล้วงลับใครก่อนครับ

เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่ติ๊กเขาบอกว่าคุณเนี่ยนะ ชอบเล่นหนังบูล้างผลาญ
ชอบเล่นหนังสงคราม
เพราะฉะนั้นไออยากจะถามว่าการเล่นหนังสงครามของคุณที่มันดุเดือดที่สุด มันเป็นยังไงคะ?

เจ็ดรอบห้อง
อยากถามว่าเอ่อ นิสัยอะไรของแฟนที่ไม่ชอบคะยิ่ง

ถ้าอย่างเงี้ยอะไรที่ไม่ชอบ

คือผมไม่ค่อยชอบคนที่เหมือนกับ จู้จี้เรามากอะ

แล้วเกิดมีผู้หญิงคนอื่นแบบไอ้แต่นี่นี่นี่อะไรอย่างเงี้ย
คุณมีวิธีจัดการยังไงทำให้แฟนคุณรู้สึกแบบ

ก็เดินจูงมือกับแฟนไปเรื่อยๆต่อไป นี่
จบแล้วนะ คุณถามเจฟไม่ได้แล้วนะ ต้องแค่นี้นะฮะหนุ่มโสดคนต่อไปครับ จบแล้วนะ
ไอไอ เพื่อนสาวมาขอไอแล้ว ไอ
แล้วเก็บของดีไว้ทีหลังอ๋องเอ้ยสบาย ยิงไอซ์ก่อนเลย ยิงไอซ์ก่อน
ถามคุณไอซ์ว่าถ้าเกิดคุณน่ะก็คือแบบว่าตอนนี้โสดมาสักระยะหนึ่งแล้ว

แอร์บ้าง คุณไอซ์คะ แอร์รู้สึกว่าคุณเนี่ยดูเป็นคนเรียบร้อย แอร์อยากจะเห็นลีลาการเต้นของคุณ
เวลาที่คุณเข้าไปอยู่ใน เผ่า มึงใจดีๆ นะ

มาถึงหนุ่มโสดคนสุดท้ายของเรา
คำถามล้วงลับหนุ่มโสดคนที่สาม

อยากรู้ว่าตอนมีแฟนนะคะขี้หึงระดับไหน

ผมเป็นคนที่แบบฟรีเข้าใจว่า
สมมุติถ้าแฟนทำงานอะไรพวกวงการบันเทิงหรืออะไรอย่างงี้

โอ้โห เอางี้ ให้ให้ให้โอกาสเพื่อน

เลิกขอเงินที่บ้านใช้อะค่ะตอนไหน

เอาจริงผมมีคือเพิ่งจบเลยครับ

ถ้าแบบทำงานที่ไหนผมก็อยากจะเอาเงิน

เอาล่ะพวกคุณอาจจะถามคำถามที่เรียกได้ว่า

วันนี้เนี่ยนะครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษ

ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตของเขา
และคำถามที่เขาจะถามเนี่ย

จะรุนแรง เจาะลึก แตกต่างกับคนอื่น

คุณมาถึงตรงนี้ปุ๊บคุณมองหนุ่มก่อน

มีสเปคอยู่ในใจไหมครับ เฮ้ยถ้าสเปคพี่สูต้องมาทางนี้นี่ผมเคยเจอแล้วต้องมาแบบอย่างนี้ เลย ไม่ บางครั้งแกก็แวะมาอย่างนี้เหมือนกัน
เฮ้ยมีด้วยเหรอ บางครั้งแล้วแต่
ข้างทิพย์ข้างแรม พ่อหมอ แม่หนูเลือก
อกอยู่ จริงๆสามหนุ่มดูต่างต่างสไตล์มากนะคะต่างสไตล์มาก อย่าอย่ากลัวอย่ากลัว เออ อย่ากลัวครับ อย่ากลัวนะฮะนี่คือคำพูดแรกที่เขาคุยกับแฟนเขา
เหมือนกันอย่ากลัวนะจ๊ะอย่ากลัว ใจเย็นๆ อย่ากลัวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่สุ คำถามของพี่สุก็คือว่า สมมติว่าวันที่ สิบสี่ เมษา เป็นวันครอบครัว

บังเอิญมันตรงกับวันเกิดของแฟนเรา

ทำยังไงเราจะเลือกอยู่กับใครครับ
ละครเรื่องนี้ติดตามได้นะครับทางไทยรัฐทีวี
ตื่นเต้นเลยอะคำถามแรง มันยากนะ

บังเอิญไม่ถูกกันด้วย
ถูกกันด้วย ต้องเลือกเลยคุณต้องเลือกว่าจะอยู่กับใครครับ

นี่เขามองเลยนะความกล้าของพวกคุณนะว่า
ใจถึงหรือเปล่า ใจถึง นี่

ถ้าต้องเลือกจริงๆอ่องเลือกครอบครัวครับ
ถ้าแฟนเข้าใจเรามันจะแบบเหมือนที่บ้านด้วย

ตัดสินใจเลยเลือกครอบครัว

เอาละอันนี้เป็นคำถามที่ยากมากนะครับ

อัส อยากฟังของใคร เจฟก็

เลือกวันเกิดแฟนหรือเลือกครอบครัวครับ

กลัวไม่ต้อง ไปไหนก็ไป ไม่

คือครอบครัวไม่ใช่ไม่ใช่ผมเลิกแฟนแล้วผมจะไม่รักครอบครัวนะ

แต่คือผมนึกถึงอนาคตอะ
ว่าแบบอะเรามีแฟนเป็นแฟนคนนี้เขารักเราเรารักเขา
อนาคตต่อไปอะเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
แล้วผมไม่อยากทำให้แบบการตัดสินใจครั้งหนึ่ง
ที่ต้องเลือกระหว่างแฟนกับครอบครัวอะไรอย่างนี้
ทำให้แบบความสัมพันธ์ตรงเนี้ยกับผมกับแฟนอะ
จะต้องแบบมันผิดหวังกันหรือมีปัญหาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ครับที่จริงอยากเลือกแฟนให้ไปอยู่ที่งานด้วยกันเลย
เพราะว่าจริงถ้าอยากให้มันระยะยาวครับ
สุดท้ายครอบครัวกับแฟนเราก็ต้องเข้าใจกันอยู่ดี
ถึงเวลาที่คุณนะครับจะต้องตัดสินใจหักอกหนุ่มโสดอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ ครับ

ผู้สาวตัดสินใจยากมากผู้สาวเครียด
อ้าว
ไปแล้วครับผมคุณอ๋องกลับบ้านไปก่อนเลย
เอาล่ะถามก่อนว่า ทำไมอ๋องถึงได้โดนตัดไป
คือเราอายุเท่ากัน แล้วก็อาร์ตอะเป็นคนที่รู้สึกว่าชอบคนที่โตกว่า

เหลือผู้ชายหนุ่มโสดของเราสองคน
คุณผู้ชม ที่ผ่านมาเรารู้เรื่องของดวงชะตาวันเดือนปีเกิดของหนุ่มโสด

ตอนนี้มารู้จักดวงของสาวโสดของเราดีกว่าครับนะฮะ

หน้าที่นี้เป็นการเจาะลึกโดยอาจารย์ติ๊กกลิ่นสีของเรา

รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด
และจะทำนายออกมาว่าหนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดที่สุด

ตัวเจ้าตาเป็นคนที่มีเหตุมีผลมีหลักการ
มีความเป็นครู มีความเป็นเป็นอาจารย์ มีความถูกต้อง

เป็นผู้ปกครองให้คุยกับเขาด้วยเหตุผลดีมาก

ปกครองปกครองแบบไม่ต้อง

คู่มิตรกับใครคู่มิตรกับคนเกิดวันอาทิตย์
เกิดวันพฤหัสที่เท่าไหร่ครับ
ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราค่ะ อ้าว ยี่สิบเอ็ด

กับหนึ่ง รวมกันเป็นสาม
กำลังดาวศุกร์หกอยู่ข้างบน ครับ
รับปากไปอย่างนั้นไม่ทำ

รหัสที่ดีสำหรับสำหรับสำหรับตัวตัวน้องอัดเนี่ย
ครับ คือสองคนเนี้ถ้าได้เขาเป็นแฟนน่ะ

ตัวเขาเองเนี่ยจริงแล้ว

เพราะเราดูตำแหน่งเส้นสุขในมือเขา ครับ

กับเพศตรงข้าม สัญญาณเขาเนี่ยแต่งงานเร็วไม่ดี ระหว่าง สามสิบถึงสามสิบห้า อยู่ในแกปนี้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
ดวงสมพงษ์กับสาวโสดคนนี้มากที่สุด

คนที่ดวงสมพงษ์กับน้องอัสมากที่สุดคือ
คนที่ดวงสมพงษ์กับน้องอัสมากที่สุดคือ
คุณเจี๊ยบครับ เจี๊ยบ
เอาแล้วไม่รู้ตรงใจหรือ
ที่เราบอกว่าทรงสบงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเกิดวันอาทิตย์

ก่อนที่สาวโสดของเราเนี่ยตัดสินใจครั้งสุดท้ายนะครับ
ว่าจะเปิดโอกาสให้หนุ่มโสดทั้งสองเนี่ยนะครับพูดความในใจ
ผมว่าให้คุณไอซ์ก่อนแล้วกันครับ เชิญครับ
ได้ครับ ก็จริง ๆ แล้วบอกว่าวันอาทิตย์กับวันพฤหัส

แต่ว่าพ่อผมเกิดวันพฤหัสแม่ผมเกิดวันศุกร์ครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันดีครับผม
เปิดโอกาส โอ้โห
โอกาสมีทุกอย่างครับขอบคุณมากนะครับคุณไอซ์ครับ

เลือกผมครับ ง่ายๆเลย ติดใจแน่นอน
อัสต้องตัดสินใจเลือกหนุ่มโสด

พร้อมแล้วนะครับคุณทั้งสองจับมือเขาไว้ครับ

ว่าจะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง
ผู้ชายคนไหนครับที่เป็นหนุ่มโสดคนที่ใช่
คุณไอซ์ คุณจะทำอะไรครับเนี่ย ให้ครับ อ่าเลือกเสียงหั

รู้สึกว่าพอไปอยู่ตรงนั้นนะคะรู้สึกว่าเขาดูแบบมันมีอะไรมากกว่า ไอ้เจ๊บทำอะไร

ทำอะไรกำเฉยๆหรือมีสะกิดอะไรอยู่ สะกิดนิดนึง
สะกิดนิดนึงน่าก็ว่าแล้วเห็นไหม แล้วทำไมไม่เลือกเจฟ
เขาดูเจ้าชู้อะค่ะ เราไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้ อ้าว
แน่นอนเลยอย่างเพื่อนเราอะเป็นคนเรียบร้อย เออ
เรารู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นไฟที่มันน่ากลัว เราอยากลอง
ถ้าอยากจะตามหาหนุ่มโสดในดวงใจของคุณสมัครเข้ามา มาออกรายการของเรานะครับ
หรือสาวโสดนะครับคนไหนนะครับ ยังไม่มีแฟนบอก เรา เดี๋ยว เราจัดให้จัด ครับมา เลย มา เลย

เลยแบบ ไอดีกว่า

คนนั้นเหมาะกว่าจริงๆแต่ว่าคนนี้ก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้ ติดอะไร อืม

อาจจะเป็นสเปคหรือเปล่า อ๋อโอ เค ก็ก็เป๊กเป๊ก อยู่ เป๊ก อยากอยากจะขอ อ่าไลน์เบอร์มาติดต่อเลยจริงๆ อืม อ๋อ โอ เค ไปพบกับเธอได้เลยครับ

จะต้องแบบไปแต่งงานกับคนที่แบบที่บ้านเขาเลือกให้
แพรแพรว เรายังเป็นแฟนกันต่อไปนะ ค่ะ

อย่างนั้นเหรอ ใช่

แพรวแพรวแพรว